คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เสือสิ้นลายกันหน่อยดีกว่า
หลายคนเขาแอบแซวหนุ่มคนนี้เป้อารักษ์ไงคุณผู้ชม
ตั้งแต่มีแฟนนะเป็นนางงามนะคะ
น้องมีเรียมสอนพรหมมาศบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยความหวานมันทะลุจอกมาเรื่อยๆเลยแล้วต้องบอกเลยว่าสาวสวยคนนี้นะคะที่ดูเหมือนจะโหดนี่นะคุณผู้ชม ต้องสิ้นลายปะล่ะนะคะน้องมีเรียมเนี่ยนะคะก็ทำให้เหล่าชาวเน็ตได้เห็นมุมหวานๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของหนุ่มเป้อารักษ์บ้างคือเป้เนี่ยปกติก็ดูเป็นคนเงียบๆนะ เข้าใจคำว่าสิ้นลายแล้วล่ะ
มือนแบบว่าเอ๊ะคบใครชอบใครอยู่ก็ไม่ค่อยรู้แต่ก็ดูไม่ค่อยว่างเท่าไหร่งานนี้ค่ะแฟนๆก็พากันแซวว่าสาวสวยคนนี้แหละทำให้
ที่ดูแบบเท่ๆคนนี้กลายเป็นหนุ่มสายแบ๊วอ่อนโยนเรียก ได้ว่ากลายเป็นเสือสิ้นลายไปซะเรียบร้อยเลยเ จอประโยคเมาส์แบบนี้เข้าไปเป้รีบบอกทันทีแบบเสียงสูงเลยนะ พี่ ผมนี่เป็นผู้ชาย อ๋อ สูงไป ผมเป็นผู้ชาย อาค่ะ โอ๊ยตาย แล้ว ยัง ไงคะ สูงพอไหมสูงไปเ ดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
แล้วครับไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยแต่เนี่ยคนน่ะไม่ได้ค่อย
นไงในมุมมุ้งมิ้งแบบนี้จริงแล้วผมเป็นคนแบบนี้ตั้ง
ไปฟังเป้หน่อยค่ะ เงี้ย เอ้ยผมอ่อนหวานอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่แล้วผมเป็นยังไงอะ อ่อนหวานอยู่แล้ว อ๋อเหรอ แต่เราไม่เคยเห็นในมุมนั้นไงเออเห็นแบบว่าอาจจะแบบดูดูเท่ๆตามสไตล์พี่ ไง ผมดุ ด้วยเหรอผมไม่ดุนะครับ ผมไม่ดุ
เขาก็คิดเหมือนทุกคนที่ลุคเราจะดูแบบนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย อืมไม่แน่ใจครับ เขาอยู่ที่
เรียกเขามาถามแต่แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปก่อนนะฮะเดี๋ยวทำหน้าไม่ถูก การแต่งงาน เรื่องการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความคิดของแบบของคนอื่นนะครับ
ผมอาจจะไม่ได้มีความคิดเรื่องนั้นมากมายนะแต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นก็คงเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาบอกนะ แต่ตอนนี้ก็ happy ดีใช่ไหมคะพี่เป้ ใช่ครับ เห็นไหมถามนะยัง keep cool อยู่ แต่พอถามว่า happy ดีไหมใช่ครับ เออจริงๆเขาก็เป็นไอ้เต้าข้างรัก
ภาพติดตาเลยนะภาพที่คุณเป้นวดเท้าให้คุณมีเรียม โรแมนติกมากจริง เนาะเมื่อกี้เนาะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แต่พอเขาโหดใส่กันนี่คือสะกิดเลยนะพอแล้วอย่างนี้เลยนะ พอแล้วอย่างนี้เลยนะ จริง
แต่เมื่อกี้ก็เป็นอีกภาพจำนะที่มีเรียมล็อกคอล็อกขา